มีสาวโรงงานคนหนึ่งเธอขี่จักรยานยนต์จะไปทำงาน
ค่ะนะฮะถูกรถสิบล้อเนี่ยชนชนแล้วก็โชคร้ายมากนะครับ
เพราะว่ารถเนี่ยทับร่างเธอไปด้วยเธอเสียชีวิตนะฮะอืม
แต่สิบล้อคันนี้หนีนะฮะขับหนีเลยนะครับ
มีพลเมืองดีเขาขับตามไปแล้วก็บันทึกภาพของรถสิบล้อคันนี้ไว้ได้ครับ
สิบล้อคันนี้ชนแล้วหนีค่ะ
นี่ตามเสียงในคลิปนะฮะ ของเจ้าของรถคันนี้ที่ขับตามหลังสิบล้อไป ค่ะ
ถ้าสิบล้อคันนี้ไม่ได้ชนแล้วหนีก็ไปหาเจ้าหน้าที่เขาหน่อยนะครับ
กล้องหน้ารถของพลเมืองดีบันทึกภาพเอาไว้ได้นะครับ
นี่เป็นถนนสายเอเชียมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพนะฮะ
หลังจากที่เกิดเหตุรถสิบล้อคันหนึ่งไปเฉียวชนรถจักรยานยนต์ของนางสาวอุไรวันนุ่มเกลี้ยงอายุสามสิบปี
เป็นพนักงานของโรงงานในพื้นที่นี่ฮะถูกเฉียวชนแล้วรถล้มแล้วโชคร้ายมาก
ร่างเธอกลิ้งไปใต้ท้องรถ ก็เลยถูกทับจนเสียชีวิตอยู่คาถนนเลยนะฮะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นถนนจอมพลปมุ่งหน้าออกสายเอเชียนะฮะ
ในพื้นที่ตะบนบ้านว่าอำเภอบางปะอินนะครับ คือพอเสียชีวิตแล้วเนี่ย
รถสิบล้อที่เฉียวชนนี่ไม่ได้จอดนะฮะ นอกจากจักรยานยนต์ที่พังเสียหายอยู่นี่มีกล่องข้าว
มีน้ำเต้าหู้ด้วยนะเพราะผู้ตายกำลังขี่รถจะไปทำงาน
เช้าวันนี้ฮะนี่ครับสิบล้อนี่ขับหนีไปเลยนะครับ
ตอนนั้นกำลังจะไปทำงานแล้วถนนแถวนี้มันเป็นเส้นแบบปรับปรุงเส้นทาง
นะฮะก็มีการเฉียวชนกันเกิดขึ้น ตำรวจสพบังปะอินบอกว่าเดี๋ยวจะไล่ติดตามรถบรรทุกสิบล้อคันนั้นนะฮะ
ที่พลเมืองดีบอกว่าคือคันที่ไปชนเขานั่นแหละแล้วก็ขับหนีไป ว่าเออตกลงใช่ไหมคันนี้ไหม
แล้วคุณรู้หรือเปล่าว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นตั้งใจหรือไม่ตั้งใจในการหลบหนีอะไรยังไง
เพราะอย่างน้อยเนี่ย คือถ้าเห็นเหตุการณ์ก็ต้องหยุดแล้วลงไปช่วยกันหน่อย ค่ะ
ถูกผิดก็ว่ากันอีกทีหนึ่งใช่ไหม
หลักฐานต่างบนถนนเดี๋ยวนี้มันเยอะแยะไปหมดใช่ไหมฮะ
อย่างน้อยก็ต้องพยายามช่วยเขาก่อนในเบื้องต้นนะคะ